เจ็บใจหาอะไรกินหน่อยไหม
เดี๋ยวจะพาไปหาอะไรกินไปกินข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัดอร่อยมากทานแล้วเนี่ยนะ
หัวงอกเลยจนได้ชื่อว่ากู้ออกข้าวต้มมัดหัวงอก
เฮ้ยเคยทานป่ะ เคยทานแต่เขาไม่ได้ทานจนหัวงอกเขาไปคลุกมะพร้าว
ว ทานจนหัวงอกอะไรล่ะ ใครจะกล้าทานต่อจากเนี้ยกลัวหัวงอกกันหมดบ้าน ก็มันอร่อยจนหัวงอก
อร่อยมากไงนี่ไงที่จังหวัดพยาวข้าวต้มมัดแม่มณีชื่อร้านเขานะครับ
ตั้งอยู่ที่ตำบลแม่กาอำเภอเมืองจังหวัดพยาว อย่างที่บอกเป็นขนมไทยโบราณฮะ
รสเด็ดมากข้าวต้มมัดหัวงอกหรือว่าข้าวต้มมัดโบราณนั่นเอง
ที่ต้องบอกว่าหัวงอกก็เพราะอย่างที่น้องใบตองเขาบอกไปเขาโรยมะพร้าวลงไปด้วย
มะพร้าวขูดมันก็จะขาวแบบนี้ก็เลยเป็นข้าวต้มมัดหัวงอก

ไม่งอกค่ะคุณทานเข้าไปแล้วอร่อยอิ่มสุขภาพดีมะพร้าวเนี่ยมีไขมันดีต่อร่างกาย
ถูกต้อง ที่บอกว่าอร่อยเนี่ยก็คือข้าวเหนียวมันเหนียวนุ่มหวานมันนิดหน่อย

โอ้โหถั่วลิสงนี่เพิ่มความหอมมันนะจะบอกให้
แล้วที่นี่เขาบอกว่ายอดขายนะวันละสี่ร้อยมัตต์
โอ้โห มัดกันจนนิ้วมัดเลย

ก็ไปถามเจ้าของร้านเขาบอกแบบนี้แล้วเขาบอกสูตรมาด้วยนะ
ก็คือคุณจุริมาตรเขาบอกว่าสูตรข้าวต้มมัดของเขาเป็นสูตรโบราณแท้
สืบทอดมากันตั้งแต่บรรพบุรุษ
คือวิธีการก็คือต้องคัดสรรข้าวเหนียวอย่างดี
แล้วนำไปแช่น้ำก่อนสามชั่วโมงเสร็จแล้วมาล้างทำความสะอาด
แล้วนำมาคลุกเคล้ากับส่วนผสมของไส้
ที่มีถั่วลิสงถั่วแดงถั่วดำและไส้กล้วย

จากนั้นก็ใส่เกลือเล็กน้อยให้มันเค็มนิดหนึ่ง

แล้วนำไปห่อกับใบตองแล้วก็นำไปต้ม

ไปต้มเขาถึงเรียกว่าข้าวต้มต้มไงบางที

แต่ที่นี่เอาไปต้มเดี๋ยวจะให้เห็นภาพนะครับว่า

โดยเขาจะต้มโดยการใช้เตาฟืนในการต้ม
ก็จะทำให้ข้าวเหนียวออกมาเหนียวนุ่มมากขึ้นแล้วก็หอมกรุดด้วย
หลังจากต้มเสร็จแล้วก็แกะใบตองออกมาแล้วก็กิน
ยังสิ กินได้ยังไง กินใบตองเหรอ บางคนเข้าไปคลุกกับมะพร้าวกับน้ำตาล กำลัง

ส่วนนี้คือช่วงของการต้มนี่ต้มจริงนะ
สังเกตว่าเขาจะใช้ข้าวต้มที่ห่อเรียงกันหลายอัน
แล้วก็มัดห่อทีเดียวนะเป็นแบบใหญ่แบบนี้

ถูกต้องมันไม่ใช่ข้าวต้มมัดไงมันต่างกันนะ
ข้าวต้มมัดเขาจะใส่กะทิลงไปในข้าวเหนียว
แต่ข้าวต้มเขาไม่ได้ใส่กะทิลงไปในข้าวเหนียวเขาใช้มะพร้าว

คุณผู้ชมไปลองทานกันดูนะครับ
ความอร่อยของข้าวต้มหัวงอกหรือว่าข้าวต้มมัดโบราณ
ไปหาซื้อกันได้นะที่นี่ก็ได้ที่ตลาดแม่ทองคำ
ตำบลแม่ตำทางร้านก็เอาไปขายที่นั่น

ทำไมอะ เบิร์ต หมด เบิร์ต
แล้วต้องไปตั้งแต่เท่าไหร่เนี่ยต้องตีห้าหกโมงอย่างนั้นเลยตลาดเช้า
เออน่าทานน่าทานเอาของดีแบบนี้มีอยู่ในพื้นเมืองแต่